หวงถ้าหายไปใจคอไม่ค่อยดีอย่างเช่นคนคนนี้เขา
เลี้ยงตัวเงินตัวทองซึ่งเป็นตัวแสนรักของเขาเลยนะ เลี้ยง
เอาไว้แล้วมันหายไปเขาเลยต้องประกาศตามหาครับ
ก็ได้นะเพราะมันสีสันมันก็แปลกนะเอาถามว่าตัวเงินตัวทองไหม
มันลายเงินเงินทองจริงนะ ตัวทองเลยอะ

แล้วเจ้าตัวนี้มีชื่อนะครับ
เงินตัวทองตัวนี้มีชื่อว่าน้องอุตรายัน

นี่ครับเขาบอกว่ามันหายไปจากกรง

เรื่องราวนี้มันเกิดที่นี่คุณผู้ชมครับ
ในตำบลศรีมุมอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาไปพูดคุยกับเจ้าของโพสต์ก็คือ
นายนัชนนเปลื้องกลางนะครับ
อายุยี่สิบปีเท่านั้นเองนี่ครับ
นัชนนนะครับก็เล่าให้เราฟังว่า
เขาเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการเลี้ยงสัตว์แปลก ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยก็เลี้ยงเอาไว้เยอะอยู่เหมือนกัน
งูก็มีหลายสายพันธุ์เลย
ส่วนตัวเงินตัวทองที่หายไป
ซื้อมาจากกลุ่มในเพจเฟซบุ๊คเมื่อวันที่เก้าเมษายน

อุตรายันมานี่มานี่อุตรายัน

อันนี้คือน่ารักใช่ไหม โอ้โหเขาชื่นชอบของเขาแบบนี้
อย่างนี้ครับเลี้ยงเอาไว้ได้สักพักหนึ่งนะฮะ
เขาก็บอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้อุตรายันเนี่ยมีลำตัวยาวประมาณสักสองเมตรนะ
ลักษณะท่าทางก็คือตำหนิของมัน

ก็คือนิ้วเท้าด้านขวา
นิ้วเท้าขวาด้านหน้าของเขาเนี่ยนะฮะ

เธอเล่าให้ฟังนะฮะว่างี้
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ไปเที่ยวที่วังน้ำเขียว
แล้วก็เอาน้องอุตรายันไปขังไว้ในโรงเลี้ยง
กระทั่งกลับมาจากการไปเที่ยวเมื่อวันอังคาร
พบว่าน้องอุตรายันหายไปแล้ว
ไปดูในโรงเลี้ยงก็พบว่าร่องรอยเนี่ยมันมีนะ
ร่องรอยของกรงในฉีกขาด
คาดว่าอุตรายันนั่นแหละ จะฉีกออกมาแหกกงออกมา อุ้ยตาย
เพราะคาดว่ามันเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์

ไปลองฟังเสียงของเจ้าของหน่อยครับ

ลักษณะนิสัยถามว่าเชื่องไหม

แล้วก็แบบว่าอาจจะแบบว่ามีฟาดหางบ้าง

ก็ช่วยแบบว่าติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์
ถ้าแบบว่าใครนำตัวน้องมาได้
ก็จะมีแบบว่ารางวัลเล็กๆน้อยๆให้
ถ้าเจอนะเอามาคืนได้นะ
ในตัวนี้นะคืออุตรายันนะ

คือมันจะไม่เหมือนตัวเงินตัวทองทั่วไป
แต่ถ้าสมมุติคุณเจอคุณจะจับมาให้เขาไหม?

คนเลี้ยงเขาก็รักของเขาเขาเกาคางอะ

แต่มันจะเชื่องไหมก็ไม่เชื่องเมื่อกี้ที่เขาพูดอะ เขาก็บอกว่ามัน
มันก็มีบ้างที่น้องแบบว่าอารมณ์ติด

เพราะฉะนั้นก็ถ้าเจอแจ้งกู้ภัยให้มานำตัวน้องคืนสู่เจ้าของเขา
เชื่อไหมราคาแพงนะ ว่ามันมีราคานะลวดลายเขาใช่ไหมเออยังไงใครเจอก็ช่วยหน่อยก็เหมือนกับสัตว์เลี้ยงเราหายแหละใจคอไม่ค่อยดี ก็แพง